หลังจากเมื่อวานมีภาพบางส่วนออกมา

หลังจากที่เป็นทิศสมปองแล้ววันนี้ก็เป็นการเปิดใจ
หลังจากที่มีการลาศิกขาเข้าสู่ชีวิตคารวาสอย่างเต็มตัว
มาในรถซุปเปอร์คาร์เลยค่ะคุณนัทพงศ์
นายสมปองนครไทยสงฆ์
ซุปเปอร์คาร์คันใหญ่มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
ตอนห้าโมงเย็นสดร้อนเลยค่ะ
คือนัดสื่อมวลชนแถลงข่าวเปิดใจตอนบ่ายสามโมงนะคะ
พระมหานพันธ์ซึ่งทิศสมปองนับถือเป็นพระพี่ชาย
วันนี้ก็ได้นำหนังสือและพระสมเด็จพระสังฆราช
มามอบให้กับทิศสมปองด้วยนะคะ
แล้วก็มีการทักทายสวมกอดแฟนคลับที่วันนี้มารอให้กำลังใจค่ะ
ทิศสมปองวันนี้ก็กล่าวขอโทษสื่อมวลชนที่มาช้านะคะ
แล้วก็พูดถึงเหตุผลที่ต้องปิดบังวัดในการศึกบอกว่า
เตรียมไว้หลายวัดสุดท้ายก็เลือกวัดบางโพโอมาวาส
เพราะว่ารู้จักกับเจ้าอาวาส
นี่ก็ถือเป็นการเปิดใจเต็ม ครั้ง แรกนะ คะ เพจนาง เส้ง
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดบางโพโอมาวาสก็ได้ทำพิธีลาสิกขาให้
แล้วบอกว่าถึงจะเป็นคารวาสก็สามารถทำประโยชน์ต่อได้
ตนก็ได้รับปากท่านเจ้าอาวาสค่ะ

ก็รีบเดินเข้าโบสถ์ท่านก็นิมนต์พระมา
พระก็ยังไม่มาฮะบ่ายโมงแปดนาที
ซุดเข่ารอเลยเดี๋ยวจะเสียเลิก

บ่ายโมงเก้านาทีตามนั้นแล้วพระก็ค่อยทยอยมาแล้วก็ท่านก็ให้
โอวาทนะก็ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสก็น่าจะทำประโยชน์ได้ก็อย่าลืมพระพุทธศาสนาซึ่งเราก็รับปากว่าเราจะเป็นอุบาสกยอยกพุทธศาสนา
อุปถัมภ์พระเถ
รานุเถระพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย
และส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตแม่ปองครับผม
แล้วก็เป็นการก้าวเข้าสู่โลกโซเชียล
ในฐานะสถานภาพคารวาสอย่างเต็มตัว

เดี๋ยวอันนี้รู้จักกันมาก่อนซ้อมกันมาก่อนหรือเปล่า

สเต็ปได้คือน้องเนี่ยเขาบอกว่าซ้อมสองเดือน
สอนแม่ปองเต้นสองนาที

เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอย่ามา
ขอเสียงหน่อย อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหม อย่ามายิ้มอ่อนหวานทำให้คิดอะไร อย่าทำตัวอย่างนั้น ไม่งั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกล อย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจ อย่าได้
อย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหั

โอ้ท่านมีพรสวรรค์นะฮะ
พี่เรียกพี่แล้วเรียกทิศเรียกทิศเป็นพี่ทิศสม
พีชเขามีพรสวรรค์จริงซ้อมแป๊บเดียวเองนะฮะ